นี่ค่ะ อิงฟ้าวราหะมิสแกรนด์ไทยแลนด์ สองพันยี่สิบสอง นะคะ ก่อนหน้านี้
งวดวันที่สองพฤษภาคมมีการแจก แจก เลขเด็ด เนี่ยสามชุดด้วยกัน และหก สี่ เก้า เลยสามหาง
ปรากฏว่า เข้า ทั้งเลขท้าย รางวัลที่ซื้อกันพอดี พอดีนะคะอย่าไป ซื้อกันแบบว่
แล้วก็รางวัลเลขท้ายสองตัวนะคะจนนี่บางคนก็ไปเรียกไปแล้ว
เจ้าแม่อิง ฟ้า เออขึ้นแท่นไปแล้วนะคะเป็นดาวดวงใหม่แห่งวงการใบ้เลข โอ้นี่ ขึ้นแท่นเจ้าแม่ไปแล้ว
งวดนี้หลายคนก็จับตามองสิบหกพฤษภาคม
เจ้าแม่อิงฟ้าจะให้เลขอะไรเนาะให้แล้วค่ะ
เลขอะไรฟังจากปากเจ้าตัวนะคะ
ไม่บอกว่าฉันจะซื้อเลขอะไร เอาเลขห้องดีกว่าหนึ่งแม็ก ขอสามหนึ่งสี่หน่อยค่ะ เอาเหรอเอาบอกไปแล้วอะบอกเลขไปแล้ว ที่ไม่บอกเพราะอะไรรู้ไหมเพราะตัวเองหาซื้อไม่ได้ เหมือนรอบที่แล้ว อะไรนะบอก